ท่านผู้ชมครับตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้หน่อยนะครับ
ที่เกิดขึ้นในบ้านพักในชุมชนซอยติวานนท์ปากเกร็ดสามที่ปากเกร็ดนนทบุรี
เด็กชายวัยสองขวบ ที่เมื่อวันที่หกมิถุนายน
วันนั้นเนี่ยเขาหากันทั้งวันหาไม่เจอ

บอกตามหาทุกที่เลยไปถามชาวบงชาวบ้านมีใครเห็นบ้างไม่เจอเลย
จนค่ำเนี่ยไปแจ้งตำรวจ แจ้งกู้ภัยให้มาช่วยหา ค่ะ
สุดท้ายตำรวจกับกู้ภัยหาไม่นานแล้วฮะ
ที่บ้านนั่นแหละเขาจะมีใต้ถุนแล้วก็มีน้ำอยู่ด้านล่างเนี่ย
นั่นไปเจอร่างเด็กจมน้ำเสียชีวิตไปแล้ว
เห็นบอกว่าเจอขาลอยขึ้นมา

เมื่อวานนี้ก็พยายามสอบสวนกันทั้งวันนะ
เพราะตำรวจเนี่ยไม่ปักใจเชื่อหรอกว่าเด็กอยู่ดีจะคลานจะกลิ้งจะอะไร
จะไปตกน้ำตกใต้ถุนบ้านแล้วไปเสียชีวิตเนี่ย

ที่เป็นน้าเขยของเด็ก
ก็ยอมรับสารภาพว่าจับหลานเนี่ยโยนทิ้งน้ำโยนทิ้งใต้ถุนบ้าน
แล้วน้องอายุแค่สองเดือนเองนะคะอ่า
นี่ฮะคือเมื่อกี้คุณแม่นะ
คือเขาอยู่กันหลายคนนะฮะบ้านหลังเนี้ยแปดเก้าคนอะ

วันเกิดเหตุก็คือเมื่อวันอังคารนะหกมิถุนายนนะครับ

แม่ของเด็กบอกว่าก็มัวแต่ยุ่งทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ
แล้วลูกชายก็ร้องหิวนมก็เลยเอาลูกเนี่ย ไปให้นอนกับยาย

ยายก็นอนอยู่บนเบาะกับหลานนะฮะ
ซึ่งหลานก็อยู่บนเบาะยายอยู่ข้างนะครับ
แล้วอยู่ดีเนี่ยรู้สึกตัวอีกทีก็คือ
ตื่นมาช่วงสักแปดโมงเนี่ยนี่แบบนี้นะฮะ
ยายบอกนี่ยายนอนอย่างนี้หลานอยู่บนเบาะ
ตื่นมาแปดโมงเอ้าหลานหายไปไหน
นี่ฮะก็ออกตามหากันทั้งบ้านอะนะ

ไนโก้บอกแม่ผมตอนเจ็ดโมงเช้าเนี่ย
ผมกำลังจะออกไปส่งน้องของ เมียอีกคนนึงเนี่ย

แล้วเห็นหลานเนี่ย

ร้องไห้อยู่แล้วก็มีอึอยู่ที่ก้น กำลังเปื้อนอึอยู่ก็
เหมือนเดิม พอกลับมาแปดโมงนี่ก็ เดินเข้าไปไปนอนด้านใน

คือน้องวัยสองเดือนนะครับซ้ายมือ คือมันจะมีกำแพงที่เป็นผนังไม้กั้น นะ
มีเนี่ยมีกระเบื้องมีสังกษีแผ่นกระเบื้องอย่างนี้นะฮะแล้วมันจะมีกำแพงมีไม้อะไรกั้นพวกนี้
เพราะฉะนั้นพอตำรวจมาฟังอย่างนี้เนี่ยตำรวจบอกไม่เชื่อ
เด็กสองเดือนด้วยพลิกตัวยังไม่เป็นเลยมั้ง ค่ะ
จะกลิ้งจะคลานจะอุ้ยไปตกใต้ถุนเสียชีวิตจมอยู่ใต้ถุนด้านล่างได้ยังไง
หลานเนี่ย หลุดมือ แล้วก็ ตกล่วงแน่นิ่งไปก็เลยจับโยนทิ้งน้ำเลย
ท่านผู้ชมครับทั้งแม่เด็กยายเด็กใจแทบสลายนะฮะ
สุดวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ไนโก้ซึ่งอายุ สิบแปด ปีนะฮะ เป็นน้าเขยของเด็กชายวัยสองเดือน
ตำรวจเนี่ยเอาตัวมาสอบปากคำอีกรอบนึง นะวันนี้ก็เค้นสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
สุดท้ายไนโก้ก็สารภาพว่าทำหลานเนี่ยหลุดมือจนแน่นิ่งแล้วเอาไปโยนทิ้งน้ำใต้ถุนบ้าน
เพื่ออำพรางความผิด วันนี้ตำรวจก็เลยคุมตัวไนโก้ มาพิมพ์ลายนิ้วมือ
แล้วก็พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ ไนโก้เนี่ยวันนี้ได้กล่าวขอโทษครอบครัวของแฟน
คือแฟนของเขาเนี่ยเป็นน้องสาวของแม่ของเด็กที่เสียชีวิตนะครับ
ไนโก้ได้กล่าวขอโทษครอบครัวของแฟนบอกว่าเสียใจมากยอมรับว่าตอนที่เกิดเหตุ
โยน หลานชายวัยสองเดือนเนี่ยลงไปในน้ำใต้ถุนบ้าน
ซึ่งตอนนั้น เด็กยังมีชีวิตอยู่ ถ้ามีโอกาสอยากจะไปขอขมาศพหลาน
ถามว่าเอาทำไมต้องไปโยนเด็กทิ้งลงไปอย่างนั้นน่ะ เดี๋ยวลองดูตรงนี้นะฮะ
ตอนที่ถูกถามเรื่องนี้ ขอโทษเสียใจครับ ครับ ตอนที่เราทำลงไปตอนนั้นน้องยังมีชีวิตอยู่ไหม มีอยู่ครับ มี อยู่ตอนโยนนะโก้น้องยังมีชีวิตอยู่ร้อง
โอกาสจะไปขอเข้ามาศพหลานไหม ไปนะ คือเรื่องพฤติกรรมกับมูลเหตุเนี่ยตอนที่นักข่าวถามไนโก้ไม่ได้ตอบคำถามนะครับ
แต่นี่เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานะฮะอย่างไรก็ตามการสารภาพกับตำรวจเนี่ย
เขาสารภาพแล้ว แล้วตำรวจก็คุมตัวไปทำแผนที่บ้านหลังเกิดเหตุ
ก็คือบ้านที่เขาอยู่กับแฟนนั่นแหละนะฮะ
ไปทำแผนนี่ นี่โอ้โหนี่จังหวะมันจะมี ไม้มีกระเบื้องมีอะไรพวกนี้หน่อย เชี่ย เฮียแล้ว
นี่เห็นไหมฮะ คือไนโก้เนี่ยที่มาทำแผนเนี่ย
ตำรวจให้ทำแผนในช่วงที่อุ้มเด็กชายวัยสองเดือนออกมาจากที่นอน
ที่เขาบอกเห็นว่าเด็กเนี่ยกำลังเปื้อนอึอยู่นะครับ
แล้วก็อุ้มไปล้างก้นให้ที่ข้างโอ่งน้ำข้างบ้าน
แล้วตรงนี้นี่แหละนี่เอาตุ๊กตามาแทนตัวเด็กวัยสองเดือนนะฮะ
ไนโก้บอกตรงนี้ทำเด็กหลุดมือตกไปที่พื้น
ทีนี้พอเด็กตกพื้นตรงนี้จะไม่เหมือนกับที่เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อแล้วนะฮะ
โก้บอกเด็กตกพื้นแล้วนิ่งไปใช่ไหมก็เลยจับโยนทิ้งน้ำ
แต่ตรงนี้พอมาเค้นอย่างละเอียดแล้วให้มาทำแผน
ไนโก้บอกเด็กเนี่ยพอตกพื้นแล้วร้องไห้นะฮะ
ร้องไห้หนักมากไม่ได้นิ่งไป
พอเห็นเด็กร้องไห้หนักมากก็เลยอุ้มไปวางที่เบาะนอน
พยายามจะป้อนนมให้กินเผื่อเด็กจะเงียบ
แต่ยังไงเด็กก็ไม่ยอมเงียบแล้วก็ไม่ยอมกินนมด้วย

ก็เลยอุ้มเด็กออกไปข้างเพลิงพักที่มีคูน้ำ
คือเขาบอกเขาหย่อนเด็กลงน้ำเลยฮะ
ทั้งที่เด็กยังมีชีวิตอยู่ยังร้องไห้เสียงดังนะฮะ
เหมือนกับรำคาญเสียงร้องไห้ของเด็กอะไรอย่างนี้

คือไปเรียกแม่ไปปลุกยายเขาก็ได้นะ

นี่ดูสิฮะไปหย่อนเด็กลงน้ำเลย
แล้วก็กลับไปนอนเหมือนเดิมทำเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นว่าเด็กเนี่ยหายไปไหนตอนเขาหากัน
นี่ระหว่างทำแผนนะครับก็บ้านบ้านของครอบครัวของเด็กเขานี่แหละ
แม่ของเด็กวัยสองเดือนแล้วก็ครอบครัว
ทำใจไม่ได้ยังร้องไห้กันตลอดเวลา
นี่แม่นะฮะแม่ของเด็กนะครับก็มีศักดิ์เป็นพี่เมียของพี่แฟนของไนโก้นะพี่แฟน
เข้าไปถามเลยบอกทำกับหลานอย่างนี้ได้ยังไง
ไม่ยกโทษให้เลยนะไม่ยกโทษให้เลย
ถ้าเกิดไม่ยอมไปขอเข้ามาศพลูกที่วัด
นี่บอกยังไงก็ไม่ให้อภัยถ้าไม่ไปกราบขอเข้ามาศพลูกของเธอที่วัด
ท่านผู้ชมครับทำแผนเสร็จตำรวจก็คุมตัวไนโก้ขึ้นรถไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนนทบุรีนะฮะ
ขณะเดียวกันช่วงบ่ายวันนี้ แม่แล้วก็ครอบครัวของเด็กชายวัยสองเดือน
นิมนต์พระสองรูป มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของเด็กขึ้นจากคูน้ำ
ก็เอาตุ๊กตามาเป็นตัวแทน เพื่อ เชิญดวงวิญญาณไปวัดนะฮะ
บำเพ็ญกุศลที่วัด แม่ก็จุดทูปเรียกชื่อลูกชาย
บอกขอให้ไปสู่สุขติขอให้ไปที่วัด
แม่ของเด็กที่เสียชีวิตบอกกับคุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ว่าเธอจุดทูปบอกลูกชาย ว่าขอให้เกิดมาเป็นแม่ลูกกันอีก
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยืนยันว่าจะเอาเรื่องกับไนโก้น้องเขยให้ถึงที่สุด
เพราะเธอเนี่ยอุตส่าห์ไว้ใจให้เลี้ยงดูลูกชายแต่กลับมาฆ่าลูกเธอ
ส่วนน้องสาวของเธอเนี่ย ก็แล้วแต่ ว่าจะคบกับไนโก้ต่อไหม
แต่ถ้าถามในส่วนของเธอเนี่ยเธอไม่ยอมรับไนโก้แล้วแล้วก็ไม่ให้อภัยด้วย
เขาให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเหมือนกันพี่แล้วก็ให้มาขอขมาลูกหนูที่หน้าศพ ค่ะ
ถ้าน้ามีจริงก็ขอให้กลับมาเจอกัน
ส่วนแฟนของไนโก้นะฮะก็คือน้องสาวของแม่เด็กนะครับ
วันนี้ก็มาจุดทูบเชิญดวงวิญญาณของหลานชายเหมือนกัน
นี่ฮะเธอก็ร้องไห้
แล้วก็เครียดเลยนะฮะเธอบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าเธอรู้สึกผิดมาก เพราะเธอเนี่ยเพิ่งคบหากับไนโก้ได้ สามสี่ เดือนนะ
แล้วตัดสินใจพาไนโก้เนี่ยเข้ามาอยู่ด้วยกันที่บ้าน
เหมือนกับว่าเธอคือคนพาไนโก้มาฆ่าหลานตัวเอง
หลังเกิดเหตุเธอบอก ก่อนจะรู้เรื่องราวกันเนี่ยนะ
ดูไนโก้เนี่ยแบบผิดปกติไม่พูดไม่จ้าไม่ยอมกินข้าว
จนกระทั่งตำรวจนำตัวไปสอบปากคำเค้นสอบไนโก้ถึงยอมรับสารภาพ
ด้วยความเจ็บของนี้คุณนี่คุณก็ไม่กินนมอยู่แล้ว
หนูเคยบอกเขาไว้ว่าก่อนหน้านั้นว่าเขาเป็นคนทำก็ บอก
ก่อนที่จะไปถึงโรงพักอะ คือเราสงสัยเขาตั้งแต่ต้น ใช่ค่ะหนูก็เลยบอกเขาว่าถ้าตำรวจ
ส่วนยายของเด็กนะครับบอกว่าผิดหวังมาก
ไนโก้ทำแบบนี้ ตอนที่หลานร้องไห้เนี่ย
ปลุกยายก็ได้นะ ที่บ้านก็อยู่กันตั้งหลายคนนะ
โมงเช้าอะ ก็แค่นอนหลับเฉยเองอะ
เรียกใครก็ได้ปลุกใครก็ได้
คือแม้จะเด็กสองเดือนแต่นั้นคนทั้งคนอะ
เห็นเขาร้องไห้ไม่หยุดเอาเขาไปหย่อนลงน้ำ
มันไม่ใช่ทางออกเลยด้วยประการทั้งปวง
ตัวไนโก้เนี่ยเพิ่งเข้ามาอยู่ที่บ้านได้ระยะสั้นนะฮะ
ยายของเด็กบอกแต่ตั้งแต่มาอยู่ที่บ้านเนี่ย
นิสัยแปลก ลักษณะไม่ค่อยเกรงใจใครด้วย
มีลูกคนเล็กอีกเป็นผู้ชายเนี่ยเคยถูกไนโก้เตะ

เดี๋ยวลูกสาวจะเสียใจเกิดไล่ไปต่อว่าอะไรไป
จนสุดท้ายไนโก้มาฆ่าหลานชายเธอ
ยายของเด็กบอกได้บอกกับลูกสาวไปแล้วนะฮะ
ว่าเป็นยังไงเห็นไหม
เลือกผู้ชายไม่ดูตาม้าตาเรือ

ไง คือถ้าบอกเมย์ว่าเป็นไงล่ะ

ส่วนเรื่องทางคดีนะครับท่านผู้ชมครับ

ไนโก้ก็รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะครับตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยแจ้งข้อหาไว้ก่อนหนึ่งข้อหา
คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ ส่วนในเรื่องซ่อนเร้นอำพรางศพอะไรพวกนี้เนี่ย
แล้วจะมีคนในบ้านคนอื่นรู้เห็นช่วยปิดบังด้วยหรือไม่
เดี๋ยวต้องสอบสวนขยายผลก่อน จากการตรวจสอบประวัติไนโก้ไม่มีประวัติเรื่อง ยาเสพติด
การเสพยาหรือว่าคดีอย่างอื่นนะครับถ้าจะมีก็เป็นโรคประจำตัวโรคลมชัก
ที่เหลือต้องขยายผลต่อนะฮะเดี๋ยวตำรวจกำลังขยายผลอยู่ คุณผู้ชมค่ะ